ท่านผู้ชมครับท่านที่ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาเดือนละห้าพัน
ของคนไทยทุกคนเนี่ยนะแล้วได้รับเงินไปแล้วแต่ท่านก็มารู้
ตอนหลังหรือว่าจะรู้ก่อนแล้วก็แล้วแต่เนี่ยว่าตกลงแล้วเราไม่มีคุณสมบัติหรอก
เราไม่ผ่านเกณฑ์เราขาดแต่ว่าเผลอลงไปแล้ว
กดยกเลิกสิทธิ์ไปแล้วขอยกเลิกไปแล้ว
แต่ตามขั้นตอนเนี่ยคือยังไงเขาก็จะโอนเงินให้ก่อน
ค่ะท่านต้องส่งคืนตอนหลังนะฮะท่านได้หนังสือได้จดหมายฉบับแบบนี้ไหม
นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะจดหมายที่เป็นหนังสือส่งไปถึงบ้านฉบับนี้นะครับ
เขาก็ถามมาว่าเอ๊ะตกลงจดหมายจริงจดหมายปลอม ค่ะเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะ
ก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าของจริงไหม ใช่เราก็ตรวจสอบให้แล้วนะฮะอ่า
ตกลงของจริงนะครับทุกผู้ชมครับเป็นหนังสือเรียกเงินเยียวยาในโครงการ
เราไม่ทิ้งกันที่จะช่วยเหลือช่วงโควิดสิบเก้าเดือนละห้าพันบาทเป็นเวลาสามเดือน
หนังสือเนี่ยลงชื่อว่าเป็นเอกสารจากสำนักเศรษฐกิจการคลังนะครับ
ลงวันที่สิบแปดมิถุนายนข้อความก็คือตามที่กระทรวงการคลังมีมาตรการชดเชยรายได้
ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ย
แล้วท่านก็แสดงความประสงค์สละสิทธิ์การได้รับเงินชดเชยตามมาตรการไปแล้ว
เพื่อให้การดำเนินการสละสิทธิ์เป็นไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านส่งเงินคืนนะฮะเงินที่ท่านได้รับไป
ขอให้ส่งเงินคืนกระทรวงการคลังภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันได้รับหนังสือ
ไปสาขาของแบงค์กรุงไทยทั่วประเทศก็ได้โทรก็ได้โทรติดต่อไปสอบถามก็ได้
ทีนี้คำถามที่ว่าตกลงของจริงของปลอม ตกลงยังไงกัน
เราสอบถามไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปแล้ว ได้รับการยืนยันว่าเป็นหนังสือเรียกเงินคืนจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
จากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยนะฮะโดยเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ท้ายจดหมาย
ก็เป็นหมายเลขจริงนะฮะของสำนักนโยบายการคลัง
ขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ยืนยันกับเรานะครับบอกว่าที่ผ่านมามีการเรียกเงินคืน
จากพนักงานรัฐวิสาหกิจที่มาลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาช่วงโควิดสิบเก้าเป็นจำนวนมาก
แต่ภายหลังที่เขาลงทะเบียนกันแล้วเขารู้ตัวว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่ได้
เขาก็ไปทยอยกดขอยกเลิกสละสิทธิ์เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเรียกเงินคืน
เพราะว่าเขาให้เงินไปก่อนคุณต้องเอาเงินมาคืนนะครับ
ส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยที่กดยกเลิกสิทธิ์ไปแล้วหลังจากรู้ตัวเองว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์เนี่ย
ก็เดี๋ยวเขาอาจจะมีจดหมายอะไรอย่างนี้ไปถึงบ้าน
ท่านก็ท่านก็ดูไว้แล้วกันนะฮะว่าเขาจะมีจดหมายแบบนี้ไปนะครับ
นายลวรนแสงสนิทผู้มนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ก็ชี้แจงนะครับบอกว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจหลายแสนรายที่มาลงทะเบียน
โดยที่กระทรวงการคลังไม่เคยมีฐานข้อมูลของคนกลุ่มนี้มาก่อน
ทำให้คนกลุ่มนี้ได้สิทธิ์รับเงินเยียวยาไป
แต่พอถูกตรวจสอบย้อนหลังก็ต้องคืนเงินให้กับกระทรวงการคลัง
ปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการเยียวยา
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ส่งหนังสือไปขอเรียกเงินคืนหมดแล้ว
ส่วนคนที่บอกว่าอ้าวอย่างนี้เราไม่ได้กดปุ่มขอยกเลิกขอสละสิทธิ์เอาไว้
แล้วเราต้องคืนไหม อันนี้ท่านจะยุ่งกว่าเพราะว่าเขามีมาตรการทางกฎหมาย ใช่
ถือว่าคุณให้ข้อมูลเป็นเท็จหลอกลวงเนี่ยอันนี้ท่านจะยุ่งกว่า ครับ นะคะ